เรื่องของเก๋งตีนผีเหยียบคันเร่งมิดค่ะฝ่าไฟแดงท้าทายมัจจุราช
แต่ตัวคนขับรถเก่งเองไม่เจ็บไม่ตายแต่คนดวงสวยคือคนนี้ค่ะ
คันนั้นน่ะมีสองคันที่อยู่ใกล้กันแต่คันแรกเนี่ยพ้น
แต่อีกคันหนึ่งที่เหลือบมาอุ้ย โอ้โหเต็มเต็ม

แล้วอะสุดท้ายชนกันแบบสนั่นแบบนี้เลย น้องที่โดนชนเป็นเยาวชนอายุน้อยมากนะคะ ครับ
คุณผู้ชมและต้องบอกได้ว่าจากภาพนี้จะเห็นชัดเจนว่าฝั่งรถเก๋งอะ
เป็นไฟแดงต้องหยุดไหม อ่าแล้วทำไมวิ่งมาเร็วแบบนี้
ก็นั่นน่ะสิคะฝ่าไฟแดงส่วนฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็เหมือนกับโอ้โหเหมือนกับได้สัญญาณไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วก็บิดคันเร่งในการที่จะเดินหน้า
ออกตัว พอดี อืม สุดท้ายก็ชน ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ก็เห็นภาพนาทีเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนแบบนี้
จุดนี้เป็นสี่แยกตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนสามทุ่มที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้นะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจก็เข้าตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
รถเก๋งคันนี้เนี่ยที่ฝ่าไฟแดงนะคะ
เป็นรถเก๋งสีขาวสภาพด้านซ้ายพังยับเยินเสียหายแบบนี้
ขณะเดียวกันเนี่ยมีคนเจ็บนะคะหนึ่งคนด้วยกันค่ะ
สภาพมอเตอร์ไซค์น้องนะคะที่โดนชนพังเสียหายยับเยินเหมือนกัน
น้องเองก็บาดเจ็บค่ะคิ้วแตกตัวขยับไม่ได้ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ยังกำลังใจดีเนี่ยค่ะยกมือให้กับผู้สื่อข่าว อืม
ทีนี้หลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับตัวเพื่อนคนเจ็บ
เพื่อนบอกว่าผมนะกับเพื่อนก็คือเด็กชายอาทิตย์ที่เจ็บอะครับ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาคนละคันมุ่งหน้าจะไปตลาดแม่กรอง
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่แหละครับ
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุสัญญาณไฟเขียวแล้วครับ
ผมกับเพื่อนกำลังจะเร่งคันเร่งมอเตอร์ไซค์ออกจากไฟเขียว
คือไฟเขียวแล้วไงแต่สุดท้ายรถเก๋งฝ่าไฟแดงมาพุ่งชนดังกล่าว
จนเพื่อนผมเจ็บสาหัสนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาคนขับรถเก๋ง
คือนางสาวอาภาสิริไทยรักวัยสามสิบปี
ฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย
หรือจิตใจมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ

น้องคนที่บาดเจ็บที่โดนเฉียวชนเนี่ย

แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นฝากบอกแฟนด้วยละกันว่ารักมากนะ